เรานับถอยหลังนะครับสู่การแข่งขันกีฬาแห่งชาติ
ครั้งที่ สี่สิบสี่ นครสวรรค์เกม
ซึ่งจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคมถึง ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมนี้นะครับ
เมื่อวานทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราเนี่ย
เตรียมความพร้อมในการรายงานสดให้คุณผู้ชมทราบเรื่องของการแข่งขัน
ก็ได้หยิบยกความน่าสนใจด้านต่างของจังหวัดนครสวรรค์มาให้คุณผู้ชมได้ทราบกัน
เมื่อวานนี้พาไปคลองปากน้ำโพ
ไปดูความสวยงาม ไปดูความสวยงามแล้วก็ไปทำความรู้จักกัน
วันนี้พาไปรู้จักกับขนมโมจิสูตรดั้งเดิมของนครสวรรค์

เพราะว่าคุณยุธยาตุ้มมีผู้สิทธิ์ไทยรัฐทีวีของเรา
รอรายงานสดมาจากอุทยานสวรรค์แลนด์มาร์คสำคัญอีกแห่งหนึ่ง
ของจังหวัดนครสวรรค์นะครับสวัสดีตอนเช้าครับ
ในช่วงเช้าแบบนี้นะครับก็จะมีประชาชนหันมาออกกำลังกายจำนวนมากนะครับ
ภายในอุทยานสวรรค์ซึ่งถือได้ว่าเป็นแลนด์มาร์คสำคัญของจังหวัดนครสวรรค์ด้วยนะครับ
มีอัตลักษณ์สำคัญก็คือมังกรขนาดใหญ่นะครับ
ซึ่งถือได้ว่าเป็นสัญลักษณ์ของจังหวัดนครสวรรค์เลยทีเดียวครับ
สำหรับอุทยานสวรรค์นั้นนะครับอยู่บนเนื้อที่กว่าสามร้อยสิบสี่ไร่ครับ
มีรั้วกั้นโดยรอบมีมังกรสวรรค์ขนาดใหญ่เด่นตระหง่านอยู่ตรงกลาง
รายล้อมด้วยมังกรขนาดเล็กสี่ตัวครับที่ฐานวงกลมก็ตกแต่งด้วยเมฆ

มังกรนี่ถือว่าเป็นสัญลักษณ์นำโชคในการแข่งขันกีฬาแห่งชาติครั้งที่ สี่สิบสี่ ด้วยนะครับ
ซึ่งนครสวรรค์เป็นเจ้าภาพจะเริ่มขึ้นในวันที่ สิบเอ็ดถึงยี่สิบเอ็ด ธันวาคมนี้

สัญลักษณ์นำโชคอย่างที่บอกไปก็คือมังกรมีชื่อว่าเสี่ยวหลงครับ

เพราะว่ามังกรนั้นได้รับการยกย่องว่าเป็นผู้สร้างกฎแห่งความใจบุญ
เสริมสร้างความมั่นใจแสดงถึงพลังอำนาจและก็คุณงามความดี

ลักษณะสวยงามเป็นมิตรแล้วก็มีความเฉลียวฉลาดด้วยนะครับ
เป็นเกาะมีพื้นที่ประมาณสามไร่เศษ
มีสะพานแบบสถาปัตยกรรมจีนเป็นทางเดินเข้าไปครับ
ริมน้ำก็จะจัดเป็นสวนสุขภาพ
ในยามเช้าและเย็นจะมีประชาชนมาออกกำลังกายจำนวนมาก
นอกจากเป็นสถานที่ที่สวยงามร่มลื่นแล้ว
กรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุข
ได้มอบประกาศนียบัตรในฐานะสวนสาธารณะ
ได้มาตรฐานระดับดีมากแห่งแรกของภาคเหนือด้วย
ซึ่งทั้งประเทศได้รับประกาศนียบัตรฉบับนี้เพียง สี่ แห่งเท่านั้น
อุทยานสวรรค์จึงเป็นแหล่งท่องเที่ยวอีกแห่ง
ที่เทศบาลนครนครสวรรค์แล้วก็ชาวปากน้ำโพภาคภูมิใจ
แล้วก็เดิมนั้นที่นี่เป็นหนองน้ำขนาดใหญ่
ชาวบ้านเรียกกันติดปากว่าน้องสมบูรณ์

เป็นหนองน้ำเก่าแก่ที่มีมาตั้งแต่สมัยสุโขทัยแล้ว
ก่อนพัฒนามาอย่างต่อเนื่องให้เป็นสวนสาธารณะที่สมบูรณ์แบบในปัจจุบันนี้ครับ

ก็ต้องนึกถึงขนมโมจิซึ่งเป็นของขึ้นชื่อของที่นี่เลยนะครับ
แล้วก็หลายๆคนสงสัยถกเถียงกันนะครับว่าจริงๆแล้ว

มาจากญี่ปุ่นหรือเปล่าหรือว่าใครเป็นคนคิด
จนสร้างเม็ดเงินมูลค่ามหาศาลให้กับนครสวรรค์ได้เป็นอย่างดี
ไปติดตามคำตอบได้จากคุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัตน์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีครับ
ของฝากขึ้นชื่อของจังหวัดนครสวรรค์หนีไม่พ้นขนมโมจิแน่นอนครับ
หลายคนยังไม่ทราบนะครับว่าขนมโมจิต้นตำรับแท้จริงของที่นี่

วันนี้ผมขออาสาพาท่านผู้ชมไปตามหาต้นตำรับขนมโมจิกันครับ
ใครจะรู้ว่าการ์ตูนอิ๊กคิวซังจะเป็นต้นกำเนิดของขนมโมจิ
ขนมเรื่องชื่อของจังหวัดนครสวรรค์
ที่หลายคนติดอกติดใจในความอร่อยและเป็นตำนานยาวนาน

สิบสาม ปี
กำเนิดโมจิมาจากฝีมือของพีรยาตรีศักดิ์วัฒนพร
ที่อดีตเป็นเพียงแม่ค้าเปิดร้านโชว์หวยเล็กภายในห้องแถว
ใกล้แยกเดชาติวงศ์อำเภอเมืองนครสวรรค์
กับสามีและลูกชายสุดที่รัก
ต่อมาขยับขยายเป็นร้านเบเกอรี่
คิดค้นทำขนมโมจิจากความบังเอิญ

จะต้องติดไม้ติดมือกลับบ้านเสมอ
มอ โมจิวัฒนพร

เริ่มต้นจากการทำเค้กกับเบเกอรี่กับขนมปัง
แล้วก็ว่างก็มีเศษไส้เศษแป้งเหลือ
เราก็เลยมาทำเป็นขนมลูกๆแบบโมจิปัจจุบันนี้
ทำแสกเสร็จแล้วเราไม่ได้ขายเราแจกลูกค้า
ลูกค้าที่มาซื้อขนมปังซื้อเค้ก
เราก็แจกเขานะสี่ลูกห้าลูก
พอมันสะท้อนกลับมาลูกค้าจะมาหาขนมกลุ่ม
กลมเขาบอกเรียกชื่อขนมอะไร

เพราะว่าโมจิของญี่ปุ่นมันไม่ใช่แบบนี้เลย

ลูกชายมาบอกว่าเอ๊ะหม่าม้าทำขนมแบบนี้
เหมือนขนมโมจิของอีคิวซังเลย
ฟังแล้วก็ไม่ใส่ใจคำว่าโมจิคืออะไร

พอลูกค้าถามว่าขนมอันนั้นเรียกชื่ออะไร
เราก็เลยเอ๊ะเอาโมจิแล้วกัน
พอมาบอกบอกคำเดียวโอ้วันต่อไปลูกค้ามาหาหา
ขนมโมจิโมจิมาหาเรายังงงโมจิอะไรวะ
นึกได้เขาก็มาสั่งสั่ง
ทายาทสืบทอดขนมโมจิวัฒนพรรุ่นที่สอง
พาชมโรงงานขนมโมจิที่ปกติแล้ว
ไม่เคยเปิดโรงงานให้ใครชมมาก่อน
กระบวนการทำใช้เทคโนโลยีการผลิตโมจิจากประเทศญี่ปุ่น
ที่ถือว่าทันสมัยที่สุดในประเทศไทยณขนาดนี้
กระบวนการผลิตที่สะอาดปลอดภัย
ควบคุมคุณภาพของโมจิได้ตามมาตรฐาน
ไม่ว่าจากกระบวนการผลิตไส้โมจิหลากสี
ปั้นเป็นก้อนกลมเท่ากัน
กระบวนการอบที่ได้รับมาตรฐาน
และการแพ็คสินค้าที่สะอาดและควบคุมการผลิต
ระดับเดียวกับโรงงานขนาดใหญ่
มั่นใจได้ว่าโมจิของร้านวัฒนพร
อร่อยไม่ผิดเพี้ยนเหมือนรสชาติเมื่อ สามสิบสาม ปีก่อน
โมจิวัฒนพรเพียงร้านเดียวสามารถผลิตโมจิ
ขายเดือนละไม่ต่ำกว่า ห้าหมื่น ลูก
หากเทียบกับ หนึ่ง ปี สามารถผลิตโมจิ
ส่งขายไม่ต่ำกว่า ห้า ล้านลูก
โมจิจึงกลายเป็นสัญลักษณ์ของนครสวรรค์
มองไปมุมถนนหรือตามร้านของฝาก
ก็จะเห็นโมจิวางเรียงรายขายกันหลากหลายเจ้า

ยังยืนหยัดขายโดยไม่มีผลกระทบแต่อย่างใด
เพราะเชื่อว่าความอร่อยและการเอาใจใส่ลูกค้า
แต่ละร้านแตกต่างกันและไม่น้อยใจ
แม้หลายคนจะลอกเลียนแบบขนมโมจิจนมีชื่อเสียงโด่งดัง
หากท่านผู้ชมอยากทานขนมโมจิออริจินัลของจังหวัดนครสวรรค์
อย่าลืมแวะเวียนมาได้ที่ร้านวัฒนพรสี่แยกเดชาติวงศ์
เปิดขายทุกวันมีมากกว่า เก้า รสชาติให้ได้ลิ้มลอง
ศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน
ก่อนเริ่มการแข่งขันกีฬาแห่งชาติครั้งที่

คุณผู้ชมก็จะได้ติดตามเรื่องราวต่างเกี่ยวกับจังหวัดนครสวรรค์

แล้วก็รายการทันข่าวทั่วไทยเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาทุกวันครับ
ยุธยาตุ้มมีข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากจังหวัดนครสวรรค์ครับ